ออยนะครับ คุณณัฐพลปัญญา เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ให้เกียรติมาพูดคุยมาแชร์ข้อมูลกับเรา สวัสดีครับคุณออยครับ สวัสดีครับผมครับ คุณออยครับ ผมกายนะครับ ขอบพระคุณมากๆที่ให้เกียรติมาพูดคุย คุณออยเนี่ยดูจากภาพข้างหลังเนี่ยทำงานอยู่เลย ตอนนี้ที่อิสราเอลกี่โมงแล้วครับ ยังทำงานอยู่ครับตอน
กมาพักเที่ยงตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งครับบ่ายโมงกว่า ครับ อ่าปกติพักเบรกนานไหมครับหรือว่าแล้วแต่เรา ๆพักเบรกตอนเที่ยงแค่ครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่ามันเริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วครับ ปรับเข้าฤดูหนาวเพิ่งเมื่อคืน อืมก็คือว่าครับผมก็คือปกติแล้วอิสราเอลกับไทยห่างกันสี่ชั่วโมงแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่งผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ

แต่พวกเราได้วิ่งไปหลบภัยก่อนครับผม อืมแล้วแล้วจุดตรงนั้นคือฮามาสก็ ก็ใช้คำว่าเข้ามาไม่ถึงเนอะที่เราอยู่ ครับผมแต่ก็โดนพวกทหารจับไปก่อนครับ อืมครับก็คือว่าทางทหารหมายถึงทหารของอิสราเอลที่เข้ามาช่วยเหลือก่อน ใช่ครับผม ครับ ตอนนี้มี มีการติดตามสถานการณ์ที่อิสราเอลบ้างไหมครับปกติแล้วเอาง่ายๆคุณออยดูข่าวไหมอยู่ที่
นู่น ดู ดูเป็นประจำครับตอนนี้ ใน YouTube มีแต่พวกข่าวที่เรา ติดตามแล้วก็ กับนายจ้างที่มาประสานงานกับเราว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างครับ อืมแล้วแสดงว่าถ้าดูอย่างนี้คือคุณออยก็คืออัปเดตข่าวสารต่างๆจากทางนายจ้าง ใช่ครับก็พอได้ทราบข่าวบ้างส่วน บ้างครับผม ครับเขาบอกเราว่าอะไรบ้างครับคุณออย
ตอนนี้ในเขตของเรา ไอ้แนว มีทหารป้องกันหมดแล้วครับแต่ ระวังอย่างเดียวก็คือลูกระเบิดที่จะเขาจะยิงมาแต่ มันยังมาไม่ถึงครับ แต่ สามสี่วันที่แล้ว มีมาลูกหนึ่งสองลูกครับ แอื ม ต่ก็ สกัดไว้ได้แต่มันมีลูกหนึ่งที่ตกลงคำป่ามะเขือเทศของเราครับ อ่าก็คือว่าตรงจุดที่ทางคุณออยอยู่เนี่ย
ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือว่าทางจรวดจากฝั่งกาซาก็ยังคงยิงโจมตีอิสราเอลไม่ใช่แค่อิสราเอลโจมตีไปอย่างเดียวนะ ใช่ครับส่วนมากที่แอปที่มันแจ้งเตือนในขณะนี้มัน มันไปทางเทลอาวีฟเยอะสุดครับ ทางเราทางใต้นี่มันมาน้อยมากครับ ครับแล้วการป้องกันตรงแนวชายแดนตอนนี้มันมีความปลอดภัยขนาดไหนเพราะว่าวันแรกที่บุกเข้ามาที่เขามากราดยิงเนี่ยเขาก็เข้ามาจากทางกำแพงเนี่ยตอนนี้ทหารอิสราเอล
ที่ทำงานด้วยกัน ตอนแรกมี สิบแปด สิบเก้า คน แล้วก็ ขอกลับบ้านไปประมาณหนึ่งแล้วครับ
ตอนนี้เพื่อนทำงานด้วยกันมีแค่เหลือแค่แปดคนครับผม
อืมเหลือแค่แปดคนเท่านั้นแต่ว่าแปดคนนี้รวมทั้งตัว คุณออยด้วยเนี่ย
ก็คือว่ายังยืนยันว่าอยากทำงานก่อน
ครับผมยัง มีแนวทางด้วยกันครับว่ายังสู้ต่อครับ
ยังสู้ต่อ ครับคุณออยครับขออนุญาตถามส่วนตัวนิดนึงนะครับ ทำงานต่อ
คุณออยเป็นคนจังหวัดไหนครับ ผมเป็นคนจังหวัดอุบลครับ
อยู่อุบลราชธานี ครับผมคุณออยมาทำงานอยู่ที่อิสราเอล อุบลราชธานี ครับ
ตามข่าวคือสัญญางาน ห้า ปี สาม เดือนถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับตอนนี้อยู่มานานขนาดไหนแล้วฮะ
อยู่มานานถึงหนึ่งปีห้าเดือนครับ อยู่มาหนึ่งปีห้าเดือนเท่านั้นเอง
ครับ ครับผมตอนคุณออยมาคุณออยกู้หนี้ยืมสินมาเยอะไหมครับ ครับผม
ผม เอากับ ญาติของผมมาครับไม่ได้กู้มาต่างหากไม่มีดอกครับผม
อันนี้คือ ข้อดีของผมอีกข้อหนึ่งครับ อ๋อครับก็คือว่าคืนแค่เฉพาะเงินต้นอย่างเดียว
ไม่คิดดอกเบี้ย ใช่ครับอันนั้นส่วนนั้นก็คือผมจ่ายไปหมดแล้วครับตั้งแต่ปีที่แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็คือว่าที่เราทำงานอยู่เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องทำงานเพื่อใช้หนี้
แต่ว่าเราก็ตั้งใจจะเก็บเงินให้ได้มากที่สุดนะ ใช่ครับก็เฝ้าดูสถานการณ์ที่นายจ้างมาบอกด้วยครับ
ประมวลผลกับแนวทางความคิดของเรานะครับ ว่าจะอยู่ต่ออีกได้ได้นานสักแค่ไหนนะครับ อืม ครับ
คือตัวของ ตัวของทางนายจ้างเองเนี่ยเป็นคนชาติไหนครับอิสราเอลหรือเปล่า
อิสราเอลครับ โดยตรงเลยครับ ครับ เวลาที่มันมีข่าวออกมาครับคุณออยว่า
ก่อนหน้านี้เนาะที่บ้านเราเนี่ยมันมีข่าวว่าเอ้ยที่อิสราเอลนายจ้างเขาตั้งใจจ่ายเงินช้า
หรือว่าบางส่วนนั้นพยายามจะเพิ่มเงินให้กับเรา อันนี้มันจริงเท็จยังไงครับ
นี้จ่ายช้าไม่ช้าผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าไอ้เงินพวกเราที่ทำเดือนต่อเดือนเนี่ย
มันไปออกวันที่เก้าวันที่สิบ อืมคือครับ อย่างนั้นนะครับตามที่เราได้ได้ได้รู้กันนะครับ ครับ
คือออกวันที่ เก้ามันไม่ได้ช้าครับเพราะเพราะว่ามันครับผมมันออกแบบแบบนี้ทุกเดือนนะครับ กฎหมายของเราที่อยู่ที่นี่นะครับ ครับ
เพราะเพราะเพราะฉะนั้นที่มีข่าวว่าเลื่อนเงินให้ออกไปก่อนเพื่อจะ

นอกจากมันจะมีไอ สถานการณ์อุบัติเหตุหรือว่าทางธนาคารเขาปิด
ครับ ครับเขามีการเพิ่มเงินเพื่อจูงใจให้อยู่ต่อไหมครับ
อันนี้ไม่มีครับแต่ เราที่จะมาด้วยกันเนี่ยเราคุยกับนายจ้างว่า
ถ้าจะไปทำงานนี่ขอเพิ่มอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหม
ซึ่งนายจ้างไม่ได้เสนอมาครับเพราะ เราเสนอไปเองครับผม
แต่ว่านายจ้างก็ยังไม่ได้มีการตอบตกลงหรือว่าปฏิเสธ
ครับ เพราะว่าคนไทยที่เพื่อนที่อยู่กับบ้าน ที่ขอกลับบ้านแกก็ให้กลับนะครับ
ไม่ได้บังคับว่าอยู่จนเงินเดือนออกหรือว่าอย่างนี้ครับ
เพราะว่าแก ก็ ถึงวันที่สิบแกก็ตัดออก เคลียร์เงินวันที่สิบให้เลยครับอ๋อ ครับ
ครับ ก็คือ แปดเก้า คนที่ยังอยู่ก็คืออยู่ด้วยความสมัครใจ

ครับผมคุณออยครับคุณออยคุยกับคนที่บ้านบ้างไหมครับที่อยู่ที่เมืองไทยเขาว่ายังไงบ้างครับ
ก็แม่ครับแม่ก็โทรมาทุกวันเลยครับ บอกว่า สถานการณ์เป็นยังไงบ้างอืม
ทางครอบครัวก็อยากให้กลับครับพี่น้อง แต่ก็ ผมก็ ยังยืนยันนะครับว่าผมขอทำงานอีกสักนิดนึง เก็บเงินอีกสักก้อนก่อนครับ
แล้วก็ดูสถานการณ์อีก ประเมินเป็นรายวันรายวันไปครับผม ครับ
ครับ เอ่อวิถีชีวิตเราแต่ละวันการออกไปทำงานมันมันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับตั้งแต่สงครามมันเริ่มปะทุขึ้นเนี่ยครับ
ความอันตรายความน่ากลัวมันมันมากขนาดไหนครับคุณออยช่วยแชร์ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ มัน ถึงมัน
มันเปลี่ยนไปมากแล้วครับที่เราทำงานปกติใช้ชีวิตปกติ ออกไปข้างนอกอยากไปไหนก็ได้
ไม่มีคนคุมแล้วก็ไม่มี ไอ้สิ่งที่ต้องระแวง มาวันที่เจ็ด พวกเราก็ทำงานครับ
มันมีกลุ่มยิงขีปนาวุธเข้ามา แล้วก็เราก็นึกว่าเฉยๆนะครับว่ามันจะมีมาเฉยๆอย่างนี้
เพราะว่ากลับไปบ้านดูคลิปไล่ไล่เรียงมา เพื่อนอินเทอร์เฟซแชร์ต่างๆ ว่ามีกลุ่ม ก่อการร้ายเข้ามา อื
อันนี้เราก็กังวลใจแล้วครับว่า มันจะมาถึงเราไหม แล้วก็หลังจากนั้นก็ วุ่นวายไปหมดแล้วครับ ครับ อืม ครับ
บางคนไม่มีน้ำมีไฟใช้มาเป็น หลักแบบวันสองวันน่ะแต่
ว่าเท่าที่ฟังจากทางคุณออยดูเนี่ยก็คือว่าวันที่เขาบุก
เข้ามาเราก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยจนถึงวันนี้

วันประมาณวันที่สิบ หน่อยๆนะครับผมก็นายจ้างพาอพยพไปอยู่ อืม ครับ
ภาคกลางนะครับ ครั้ง หนึ่งแล้วก็พวกเราก็ได้ย้ายย้ายลงมาเหมือนครับ
เดิมครับทำงาน ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับผม ก็ ครับอ๋อไปอยู่ ไปอยู่
การใช้ชีวิตทุกครับผมการใช้ชีวิตทุกวันนี้ก็ไม่ได้ออกจากนอก
แคมป์หรือว่าทำงานมาเสร็จบ่ายสามเรากลับไปที่ทำงานอยู่ ที่ไอ้ อืม
นอกหมู่บ้าน ซื้อของมีช็อปอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็มันยังสะดวกอยู่ครับ

คือเท่าที่ติดตามในข่าวเนี่ยครับคุณออย
คือสถานการณ์มันดูเหมือนจะค่อนข้างรุนแรงขึ้น
คุณออยทราบใช่ไหมครับว่าตอนนี้ทางการไทยเขาเหมือนกับ
เรียกร้องให้คนไทยอยากจะให้เร่งกลับไทยโดยเร็วอะครับ
ครับผมอันนี้ผมก็ติดตามข่าวอยู่ครับผม

ครับนะแต่ว่าแต่ถ้าที่ฟังคุณออยเล่าก็คือว่าประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยดูไม่น่าจะ
ดูยังคงปลอดภัยอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
ทั้งๆที่มันใกล้มากเลยนะห้ากิโลสิบกิโลจาก

มันมันมันรุนแรงจริงๆอยู่ก็ประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับ
อืม เพราะว่าเราอพยพมาเสร็จ ทางทหารอิสราเอลได้ควบคุมของไอ แนวรั้วของกากาซาไปหมดแล้ว
แต่ มันจะมีตอนเดือดอยู่ที่ภาคเหนือครับภาคเหนือของกาซา
แต่ผมอยู่ข้างล่างภาคใต้มันก็สงบลงแล้วครับ

ครับครับอ๋อก็เลยตัดสินใจที่ยังคงยังคงอยู่ต่อ
หลังจากที่มี ข่าวว่าอยากจะให้คนไทยกลับเนี่ยคนใกล้ตัวมีอยู่แปดคนเนี่ยน ใช่ครับ
คุณออยยังไม่กลับแต่ว่าคนใกล้ตัวเริ่มจะบ่นๆแล้วไหมครับว่า
หรือว่ากลับก่อนดีไหม
มีมีโทรมาทุกวันครับเพราะว่าเราก็แชร์ว่า
ครอบครัวคนนั้นครอบครัวคนนี้ก็โทรมา
เหมือนพี่อยู่ในแคมป์ก็แฟนโทรมา
แฟน กำลัง คลอดได้ประมาณหนึ่งถึงสองวันที่แล้วครับ อืม ครับ
เค้าโทรมาเป็นห่วง อยากให้กลับ
แต่ พี่เขา ก็ ยืนยันว่าจะสู้ต่อเพื่อลูกครับ อืม
เพราะว่ารายได้ที่นั่นมันดีกว่าที่นี่มาก
ครับผมเพราะว่าเราดูสถานการณ์แล้วมันมันก็โอเคขึ้นครับ
แต่ มันจะหนักอยู่ที่เขาโจมตีกันอยู่ทางเหนือกาซาครับ อืมโอเคครับคื
ตอนนี้ ถ้าผมติดตามตามข่าว
โดยทางเท้าทางภาคพื้นดินเนี่ย
มันเริ่มมาจากทางตอนเหนือก่อนใช่ไหมครับ
เราก็เลยคิดว่ามันยังปลอดภัยอยู่

ครับเพราะว่า คนที่อยู่ฉนวนกาซาที่ปาเลสไตน์เนี่ย
เขาพลเรือนเขาก็อพยพมาลงมาภาคใต้ครับ
หมายว่ามี ผู้ก่อการร้ายก็ภาคใต้ก็จะน้อยลงครับ
เพราะ พลเรือนก็อยู่ทางด้านใต้อืม
ครับ ก็น่าจะโอเคขึ้นในระดับหนึ่งครับ

คนที่เคยอาศัยอยู่แถวๆนั้นเนี่ย
ผมไม่แน่ใจว่าคุณออยพอทราบข้อมูลนี้ไหม
เขามีการตัดสินใจ ออกจากบ้าน
ทิ้งบ้านแล้วออกนอกประเทศไปก่อนอะไรเงี้ยเยอะไหมครับ

เอาคนคนพื้นที่เองอะ

ตอนนี้ไม่มีข่าวนะครับผม

นายจ้างส่วนใหญ่ก็กลับมาที่พักหมดแล้วครับ ครับครับ
เมื่อสักครู่นี้ทางคุณออยบอกว่าคุณออยไม่ได้มีหนี้สินอะไรผิดปก
มากผิดปกติเพราะว่าคุณออยนั้นไปยืมจากญาติมา
ใช่ไหมแต่ทีนี้เพื่อนๆที่ยังอยู่
อย่างนี้มามีไหมฮะ อืม ส่วนมาก
เขาก็อยู่ประมาณแปดเจ็ดแปดคน

แต่ มันจะมีอีกส่วนหนึ่ง
ที่ยังต้องชำระอยู่

ล่าสุดทางรัฐมนตรีแรงงานเขาบอกกัน
ว่าอาจจะมีแนวทางให้ช่วยเหลือแรงงานในการพักหนี้

รวมทั้งก่อนหน้านี้เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากจะกลับเนี่ย
สามารถซื้อตั๋วเครื่องบินกลับเองได้เลย

คุณออยทราบข้อมูลในส่วนนี้ใช่ไหมครับ

เพราะว่า แม่ก็ โทรมาคุยทุกวันเพราะว่า แม่ก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ที่เป็นเพื่อนร่วมงานเราก็ตามที่บอกว่าอย่าเพิ่งกลับอยู่ก่อน
ทุกครอบครัวคืออยากให้แรงงานที่อยู่ที่นู่นกลับหมด
ไม่มีครับแต่ มีเรา มีแต่ชวนกันว่าจะอยู่ต่อไหม ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ กลับก่อนได้นะคุยกันอย่างนี้ครับอืมครับ
สมมุตินะครับ กรณีที่แบบเลวร้ายที่สุดเลยสถานการณ์สงครามมันลุกลามบานปลาย เรามีแผนสองแผนสามไหมครับพี่

ยังไม่คิดถึงขั้นนั้นครับเพราะว่า มันผมก็ไม่อยากให้มันเลวร้ายไปถึงขั้นนั้นแต่ ผมเชื่อว่านายจ้างผมจะช่วยเหลือพวกเราเต็มที่ครับ
เพราะว่าคือเราทำงานกันมาเป็นปีกว่าก็คือค่อนข้างที่จะไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจกันมากพอสมควรใช่ไหมครับ
ราชการเข้ามาช่วยครับ คือเหมา รถขึ้นไปเลยครับภาคกลาง อืม
ครับคืออ๋อคือเขาก็พาเราไปเลยเนาะตรงโซนกลางของประเทศที่บอกไปอยู่อยู่สักพักหนึ่งแล้วค่อยลงมา
ใช่ครับ อืมนะครับ
เขามีแผน สอง แผน สามไหมตัวนายจ้าง
คือเคยได้คุยกับเขาไหมครับว่าถ้าเกิดว่ามันสงครามมันลามเนี่ย
จะเอายังไงดีหนีไปทางตอนกลางของประเทศก็ไปไม่ได้แล้ว
ไปประเทศเพื่อน บ้านตอนนี้ก็ล้อมไปด้วยประเทศมุสลิม อ๋อ
อันนี้ ไม่ไม่มีไอ้นายจ้างเขามาคุยกับพวกเราครับว่าแผนนี้ อืม
ว่าเขาก็กลัวลูกน้องที่จะแตกตื่น ในระดับหนึ่งครับแต่ ครับ ครับ
ผมก็ประเมินสถานการณ์ไปวันต่อวันหลายชั่วโมงไปครับ ครับ
ผมถามเป็นความรู้นิดนึงครับจากจุดที่ทางคุณออยอยู่
จะเดินทางไปเทลอาวีฟใช้เวลานานขนาดไหนครับ
ประมาณถึงเทลอาวิฟ มันใช้เส้นทางโดยตรงไม่ได้
ตอนนี้เราจะอ้อมไปถึงไอ้

โอ้โหอ๋อสอง ถึงสาม ชั่วโมงต้องขี่รถอ้อม
ก่อนจะไปถึงจุดที่ที่เมืองหลวงเพื่อจะนั่งเครื่องบินกลับประเทศอะนะ ใช่ครับผม

ตอนนี้เขาเผยแพร่ข่าวมาเนี่ยนะครับ

อีก อีกตอนเหนือครับ น้ำไฟ อะไรเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้

สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน น้ำไฟอาหารเสบียง

เราซื้อมาตุนไว้

เพราะว่า shop shop อยู่
ใน โมชับของเราก็มีครับ

คือทางตอนใต้ของอิสราเอลที่บอกนะ
ถ้าเกิดว่า ตอนนี้ในรายการในทางครอบครัวดูอยู่คุณ คุณออยอยากจะบอกกับครอบครัวว่าไงบ้าง
หรือว่าคนไทยที่ติดตามข่าวอยู่ตอนนี้แล้วก็เท่าที่อ่านคอมเมนต์เนี่ยครับ
หลายคนก็ ส่วนใหญ่ก็อยากให้กลับนะ
เพราะความเสี่ยงมันก็อาจจะสูงใกล้กับฉนวนกาซามากๆเลย
คุณคุณออยอยากจะฝาก ความเห็นอะไรส่วนตัวถึงถึงคนที่ดูอยู่บ้างครับ อ่าก็
ขอขอบคุณทุกคนนะครับ คณะรัฐบาลที่ จัดสรรเครื่องบินมาให้เราแบบเร่งด่วน อืม
พาคนไทยกลับประมาณ ห้าถึงหกพัน ได้แล้วครับ ครับ
เราก็จะ ทำทำที่หน้าที่ของเรา
เป็นอย่างดีแล้วก็ประเมินที่ผมพูดไปแล้วครับ
ประเมินข่าวแล้วก็ดูข่าวนั้นข่าวนี้มาประเมิน
ถ้าไม่ไหวจริงๆผมก็จะถอนตัวกลับบ้านเหมือนกันครับผม ครับ
คุณออยคุณออยพอรู้จักคนไทยที่ที่ไม่ได้ไปทำงานอยู่ที่นั่นไหมครับ
อันนี้ไม่มีครับ เพราะว่าผมก็บินเดี่ยวมา

ก็จะมีแต่เพื่อนร่วมงานที่เป็นคนไทยที่ทำงานที่ฟาร์มด้วยกันเนาะ

ครับก็คือว่าตอนเนี้ยอะพูดง่ายๆคือคนที่คอยดูแลเราอยู่ที่นั่นเนี่ยมีคนเดียวก็คือนายจ้างเรา

ถ้าเกิดว่ามันเลวร้ายเนี่ยรัฐบาลไทยช่วยไม่ได้เนี่ย
คุณออยอาจจะต้องติดอยู่ที่อิสราเอล
ผมไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาขนาดไหนนะ
เพราะขนาดสงครามตอนนี้ยังไม่มีใครประเมินได้เลยว่ามันจะไปขนาดไหน

เขาจะควบคุมให้ระงับเหตุ
ภายในสองอาทิตย์ครับ

มีมีภรรยาหรือมีลูกอยู่ที่ไทยไหมครับ

โอเค ครับครับ

คุณมากนะครับใช้เวลาพักเที่ยงในการมา มาคุยกับเรามาแชร์ข้อมูลให้ฟัง
ก็ได้เห็นอีกอีกมุมมองหนึ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างที่บอกว่าข้อมูลหลายอย่าง
แต่ตอนนี้ที่คุณออยบอกคือสงครามมันเปลี่ยนไปอีกแบบ
คือเขาไปลุยกันตั้งแต่ทางเหนือของกาซา ถูกไหม ภาคใต้มาเลยดู ดูปลอดภัยมากขึ้น ไปเลย อยู่ภาค ใช่ครับผม
ครับอะผมขอให้คุณออยปลอดภัยจากสถานการณ์ขอให้สงครามไม่ลุกลามบานปลายนะขอให้
ถ้าอยากจะกลับบ้านขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างโดยสวัสดิภาพ
แต่ถ้าตัดสินใจทำงานต่อก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ อันตรายจากสงครามนะ

ครับส วัสดีครับคุณนนท์ครับ Yeah.